คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของผู้ชายคนนี้เราเคยเล่าข่าวไป
ชายแก้ผ้าเดินบุกเข้าไปที่ร้านน้ำปั่นแล้วไปขอดื่มน้ำอะค่ะ
เหตุการณ์เราเล่าไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะ
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด เก้า สิงหาคม
ชายแก้ผ้าคนนี้เรื่องมันก็ผ่านไปหลายเดือนแล้ว
ก็นึกว่าจะถูกควบคุมตัวไปหรือยังไง
หรือคงเลิกพฤติกรรมอะไรแบบนี้แล้วละมั้ง
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่ามาอีก
มาคราวนี้ก็แก้ผ้ามาอีก
ล่าสุดค่ะคือท่อนล่างเขาไม่ใส่นะ
เดินโทงไปแบบนั้นนะคะ
เหตุการณ์ก่อนหน้าคือที่อำเภอบางบัวทองนนทบุรี
เหตุการณ์ล่าสุดคิดว่าเป็นชายคนเดียวกันคืนวันจันทร์ต่อเนื่องวันอังคารนะคะ
นี่ค่ะป้วนเปี้ยนอยู่ในหมู่บ้าน
ดูสิชาวบ้านก็พยายามจะจับตัวนะคะ
แต่กลายเป็นว่าชายแก้ผ้าคนนี้ไปซ่อนตัวบึงน้ำหลังหมู่บ้าน
สุดท้ายคุณผู้ชมไปเจอ

แช่อยู่ในน้ำเอาย่ามาปิดหน้า
ใส่เสื้อแต่ท่อนล่างไม่ใส่อะไรเลย อ่า
พอจับได้พอเอาตัวขึ้นมา

ผู้ชายคนนี้อ้างว่าอ๋อมาหาปลา
แล้วเราแก้ผ้าไปทำไม เราจะขอน้ำ

รู้ไหมตั้งแต่วันนั้นผมตามตัวคุณกันเนี่ย เนี่ย

เขาตามหาคุณเนี่ยมาหลายหลายเดือนแล้ว
วันนี้คุณก็พลาดคุณบอกว่าไง

นะคนนี้ เข้าค่ายไง
นะครับหนีจะจะเข้าบ้านเขานะครับ
แล้วหนี หนีนะครับลงลงไปในนา
แล้วเราก็จับตามจับกันนะครับ

ครั้งแรกแก้ผ้าไปร้านน้ำปั่น

ครั้งนี้เปลือยท่อนล่างเดินในหมู่บ้าน

ตำรวจสพบางบัวทองนำตัวไปโรงพักนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายกุลพัฒน์อายุ
เขาบอกว่าก่อนที่จะถูกชาวบ้านจับตัวไว้เนี่ย

ส่วนที่ต้องถอดเสื้อผ้า

เพราะเขาชอบดื่มเหล้า

มันร้อนจนต้องถอดเสื้อผ้า

ล่าสุดคือถอดแต่ท่อนล่างแต่ใส่เสื้อค่ะ
มันร้อนท่อนล่างอย่างเดียวเหรอคะหรือยังไง
ปกติคนร้อนก็ถอดเสื้อนะใส่กางเกง

ส่วนเหตุการณ์ในร้านน้ำปั่นก่อนหน้านี้
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมก็ยอมรับว่าทำจริง

ขอโทษที่ทำให้ทุกคนตกใจกลัว

และกระทำการที่ขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน